ที่ผมดูเนี่ย คือพลิกไปพลิกมาเนี่ย เขาคิดว่าการเลือกนายกเนี่ยเขาเล่นเกมได้ เออ อืม
ใช่ไง อ่าหมายความว่า งดพิธารอบสองไปเลย ครับ อืม

เล่นเกม อาจารย์ฮะวันนี้ในโลกโซเชียลเขาบอกโอ้โหตั้งแต่เช้าที่ดูมาเนี่ย

ก็ไม่ไม่ได้ทวงเร่งอะ เร่งเลย ทั้งทัว

เพราะว่าถือเสนอพิธาเมื่อไหร่ก็เป็นซ้ำ ครับ
ก็ต้องเอาคนใหม่เข้ามาเลย

กำหนดเดิมคือยี่สิบอีกวัน
ใช่ไหม หรือไม่อาจจะไปนัดประชุมคราวหน้าหรือ

แต่ว่าหัวหน้านี่คนที่สองต้องลงแล้ว

ที่ที่ที่คุณบุ๊คบอกว่าแบบถ่วงถ่วงอยู่

สารรัฐธรรมนูลเขาก็กำลังประชุมอยู่ใช่ไหมคะ

แต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย
ฝ่ายขอโทษนะครับ
ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับกลุ่มจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย อืม
คิดว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองเป็นฝ่ายเร่งเกมได้

จากการที่วุฒิสภาเล่นด้วย

คือเขาชนะมาเกือบทุกทุกเกม
ตั้งแต่ประธานสภา มาเป็นคุณวันนอร์แล้ว
ครับ ทั้งทั้งที่ตอนแรกก็น่าจะเป็นของก้าวไกล
เพราะฉะนั้นต่อไปก็เล่นเกมเกมนี้ต่อไป
เพราะว่าดูแล้วนี่นะครับ

แล้วก็จะมีข้อเรียกร้องนะ
ว่า ต้องเอาก้าวไกลออก อะไรเนี่ยนะ ครับ ครับ

ผลอๆตอนโหวตสองเนี่ย จะมีแข่งแล้ว ครับครับ อืม
เพราะว่าฝ่ายเขาเป็นฝ่ายกลุ่มเสียงใหญ่ในสภา
ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณบุ๊กพูดเนี่ย
คุณบุ๊กพูดในนัยยะที่บอกว่า
ตอนนี้สารรัฐมนูล กำลังวินิจฉัยกันอยู่
ว่าจะรับหรือไม่รับไว้พิจารณา
แล้วจะสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสหรือไม่
แต่อาจารย์สุขุมอธิบายว่าไอ้ช็อตนั้นลืมไปได้แล้ว
คือถึงต่อให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย

แต่ก่อนเราคิดว่าถ้าตรงนั้นตัดสินออกมาอย่างนั้น
เป็นน้ำหนักของฝ่ายสวและรัฐบาลเดิมว่า

เพราะฉะนั้นต้องยุบ แต่ว่าเขาไม่ ต้องยุบ ตอนนั้นคือตอนเนี้ย